เป็นการสืบทอดกันแบบรุ่นต่อรุ่นจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะคะ
จะเป็นแบบไหนติดตามได้จากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ค่ะ
การแสดงศิลปะพื้นบ้านลิเกของชาวอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร
ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ
ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ยังคงยึดการแสดงลิเกเป็นอาชีพหลัก
ครูวิรัตยื่นแก้วหัวหน้าคณะแสงวิรัตและประธานชมรมลิเกอำเภอตะพานหินเล่าว่า
ลิเกแต่ละคณะในพื้นที่อำเภอตะพานหินแตกต่างจากที่อื่น
เพราะไม่มีแม่ยกคอยเป็นผู้อุปการะ
แต่ทุกคณะยังคงดำเนินตามวิถีการแสดงลิเก
เน้นสืบสานวัฒนธรรมและศิลปะการแสดงพื้นบ้านตลอดมา ตราบจนทุกวันนี้
เช่นเดียวกับนางซ่อนกลิ่นกระจ่างเอี่ยมอายุหกสิบหกปี
อาศัยอยู่ในชุมชนพร้อมใจเป็นนางเอกลิเกเมื่อหลายสิบปีก่อน
หยิบชุดลิเกที่ปักเพชรและเลื่อมอย่างสวยงามละเอียดและประนีต
ออกมาให้ทีมข่าวได้ชมอย่างภาคภูมิใจ
พร้อมเล่าว่าเริ่มเล่นลิเกตั้งแต่อายุสิบแปดปี
ด้วยการสวมบทบาทเป็นนางเอกลิเกเรื่องหย่อพระกลิ่น
จวบจนเวลาล่วงเลยมากว่า ห้าสิบ ปี ก็ยังคงยึดอาชีพนี้
จากนั้นถ่ายทอดศิลปะอันทรงคุณค่านี้สู่รุ่นลูก
กระทั่งเป็นอาชีพหลักของครอบครัวในนามคณะลิเกแสงสว่างดาวร้าย
ลิเกแต่ละชุดที่เห็นอยู่นี้นางซ่อนกลิ่นบอกว่า
ทางครอบครัวได้สั่งตัดชุดมาจากกรุงเทพแต่นำมาปักเย็บเครื่องประดับเอง
ทางคณะเล่นดนตรีรวมไปถึงทำเวทีเองไม่ได้จ้างวงอื่นมาร่วมเล่น
ลงมาก็ให้ลูกเป็นถ่ายทอดวิชาลิเกให้
ก็ภูมิใจที่อำเภอเราจังหวัดเรามีลิเกที่ดีโด่งดัง

เล่าลือกันทุกอำเภอว่าเป็นลิเกที่เก่งลิเกที่ร้องเก่งรำเก่งอะไร

อานนท์นัทรอดละไม้ประพาหัวหน้าคณะลิเกแสงสว่างดาวร้าย
ซึ่งเป็นลิเกชื่อดังของจังหวัดพิจิตรเปิดเผยว่า
อำเภอตะพานหินมีลิเกประมาณ สี่สิบ คณะ
อาศัยอยู่ริมทางรถไฟตะพานหินและในซอยวัดหลวงพ่อศรี
ชาวบ้านที่นี่ยึดอาชีพลิเกมาหลายชั่วอายุคน
และไม่คิดที่จะทอดทิ้งศิลปะพื้นบ้านที่อยู่คู่ท้องถิ่น
โดยรู้สึกภาคภูมิใจหลังเป็นส่วนหนึ่งของคนรุ่นปัจจุบัน
ที่ยังคงยึดอาชีพลิเก
ผู้ที่ต้องการชมและก็ผู้ที่ต้องการสนับสนุน
ลิเกเป็นอาชีพที่สุจริตจริงครับ
ถือว่าการแสดงของลิเกช่วยกันอนุรักษ์ไว้
จะหาลิเกพิจิตรจะหาลิเกจังหวัดไหน
ตอนนี้มีมากมายหลายจังหวัดมากเลยครับ

พยายามอย่าลืมศิลปะนาฏดนตรีไทยของเรา
ให้มันเคียงคู่กับประเทศชาติไว้ ตลอดไปครับ
ไม่เพียงเท่านี้เยาวชนในจังหวัดพิจิตร
ยังร่วมสืบทอดงานศิลป์ด้านลิเก

รวมไปถึงการแสดงลิเก
แม้ว่าลิเกจะไม่ได้รับความนิยมมากเท่าสมัยก่อน
แต่ลิเกเป็นศิลปะของชนชาติไทย
ที่ทุกคนต้องร่วมอนุรักษ์ไว้
เพราะเป็นการแสดงที่มีความสนุกสนาน
สะท้อนถึงภูมิปัญญาไทยในเชิงวรรณกรรม
นาตสินการไร่รำและการสร้างความบันเทิง
หากคนไทยต่างร่วมมือกันสืบสารอนุรักษ์

ก็จะไม่มีวันเลือนหายไปตามกาลเวลา พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์